คลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้เป็นความเชื่อของผู้หญิงคนหนึ่งนะคุณผู้ชม
แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงเรื่องความเชื่อเนี่ยเวลาเราไปสถานที่ท่องเที่ยวต่าง
โดยเฉพาะโบราณสถานเนี่ยเขามักจะบอกว่าดูแต่ตา
มืออย่าต้องของอย่าจะเสียคือมือเนี่ยอย่าไปจับเดี๋ยวของจะเสีย
แล้วมือเนี่ยอย่าไปหยิบกลับมาด้วยเดี๋ยวเจ้าที่เขาจะมาทวงคืน
ถ้าเจ้าที่มาเป็นคนยังคุยกันรู้เรื่องภาษาคน
แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าที่มาเป็นวิญญาณมาเป็นสิ่งลี้ลับ

ไปเที่ยวทะเลประจวบนะไปหยิบหอยสังมา
คุณผู้ชมแล้วเอากลับมาปรากฏว่าเธอเจอดี
แล้วเธออัดคลิปโพสต์ลงโซเชียลแบบนี้ค่ะ
มาถ่ายรูปที่มาถ่ายรูปชุดว่ายน้ำตรงนี้แล้วเห็นสังทอง
ก็เลย ว่าจะเก็บไป มันน่ารักดี
ทีนี้นะคะ เมื่อวานตอนคืน เข้าห้องน้ำอยู่
ได้มีเสียงแบบนี้ค่ะ แป๊บนึงนะ เสียงแบบเนี้ย ในห้องน้ำ อื่นเลยค่ะ
เพราะว่าเราหอยเอาไปไว้ตรง ตรงหน้ากระจกห้องน้ำ วันนี้เราก็มาคืนนะคะ เพราะว่า มีหุ่น มี
อยู่ เราตรงนี้ เอาไปคืนก่อนนะคะ ขอโทษนะคะ เอามาคืน
โอเค บ๊ายบาย ก๊อฟตั้งคำถามเลยว่าไหนอะ
ตรงนั้นแหละค่ะที่เธอบอกว่าเป็นที่อยู่ของสังทอง
แล้วก็ง้อป่านะคะเนี่ยคุณผู้ชมมีสองอีพีนะคะ
เอาสังทองมาคืนทะเลแหวกบางสะพานประจวบนะคะ
ทีนี้อันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ
แต่ว่าเอาล่ะเราก็ต้องตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้น
นักข่าวของเราสอบถามกับเจ้าของโพสต์นะคะ
เจ้าของโพสต์เนี่ยชื่อว่าคุณนบพันธ์
คุณนบพันธ์เธออยู่ย่านสุขุมวิทย์กรุงเทพ
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงสงกรานที่ผ่านมา
เที่ยวทะเลแหวกที่อ่าวบ่อทองหลาง
กับครอบครัวที่ประจวบ

จู่ไปเจอหอยสังลักษณะแปลกตาดีเออมันสวยนะ
ก็เลยนำกลับไปที่โรงแรมด้วย
นำหอยเนี่ยไปล้างค่ะไปล้างน้ำ
แล้วก็วางไว้หน้ากระจกในห้องน้ำ
พอกลางดึกเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชม
ลุกไปเข้าห้องน้ำปรากฏว่ามีเสียง
เหมือนเสียงคนป่าร้องเสียงคนป่าร้องเป็นไงก๊อฟ
เหมือนที่เธอทำปากเมื่อกี้
อย่างนี้เหรอคะนั่นแหละค่ะ
ร้องดังมากออกมาจากหอยสัง

เธอบอกว่าพอได้ยินแบบนี้แล้ว

เอามือเนี่ยไก่หน้าผากเลยนะคะ
ก็ประมาณสักก่อนนอนเที่ยงคืน
ก็เข้าห้องน้ำปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ได้ยินเสียงแบบนี้เลยค่ะ อย่างเงี้ยนะคะเท่านั้นแหละค่ะหนูก็รีบวิ่ง
เลยค่ะเพราะว่าแฟนอยู่บนเตียงก็กระโดดมาเลยก็บอกว่าเนี่ย หนูก็บอกเอ่อเรียกชื่อแฟนแบบเนี่ยลุงเอ๊เนี่ยมีเสียงแบบนี้นะ เออ ก็แล้วแฟนก็บอกว่าคิดมากหรือเปล่าหนูก็เลยบอกว่า ไม่ไม่มันจริงๆมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแฟนหนูก็เป็น

ของเขาไปเรื่อยแล้วก็ปิดไฟนอนแล้วมันเหมือนเขานอนไม่หลับ พอเสร็จแล้วเขาก็แบบ เหมือนลุงนี่นอนไม่หลับเลย
เขาก็ไปเปิดไฟห้องน้ำทิ้งไว้
เขาบอกว่ามันเหมือนมีคนเหมือนมีคนเดินอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขาก็สวดมนต์ทั้งคืนเขาบอกว่าทั้งหลับตื่น

แล้วพอเสร็จแล้วก็คือหนูอะคุมโปรงไปเรียบร้อยแล้วหนูกลัว
แต่จริงเสียงที่เขา ทำให้ดูที่เขา เล่าให้ ฟังเนี่ยแป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึง
มันเหมือนเสียงง้อป่าเหมือนกันนะ เนี่ยเออ เออเนี่ย
เหมือนทำเสียงแล้วก็เอามือไปตีที่ปากอะเนอะ
ก็จะเป็นแบบนั้นอะนะ ลักษณะคือเสียงมันจะกล้องหน่อย
ไหมคะเออขนลุกเลยนะครับรู้สึกแอร์เย็น

ก็เลยรีบนำหอยสังไปคืน
โขดหินที่มีรูปปั้นง้อป่าอยู่ด้วย
แล้วก็บอกกล่าวตรงนั้นแหละค่ะบอกว่าขอโทษ
ยังเล่าให้ฟังต่อนะคะบอกว่าหลังจากนำหอยสังไปคืนแล้ว
ก็ยังเจอเรื่องแปลกอีกเอายังไม่จบนะ
เพราะขณะที่ไปเข้าห้องน้ำมีร้านอาหาร
ก็ไปเจอดอกไม้จันทร์เนี่ยวางอยู่ในห้องน้ำของร้านอาหาร
แถมได้ยินเสียงเด็กหัวเราะด้วย

แล้วปรากฏว่าใกล้ห้องน้ำมีหลุมศพเด็กที่โบกปูนเอาไว้

ถือเป็นทริปที่หลอนมากนะคะ
เพื่อเป็นอุทาหรณ์บอกว่าเวลาไปเที่ยว
ไม่ควรหยิบไม่ควรจับหรือไม่ควรเอาอะไรมาเป็นของตัวเอง
เพราะบางที่บางสิ่งบางอย่างตรงนั้นคือเขามีเจ้าของ

ถ้าเห็นว่ามีรูปปั้นอะไรแบบนี้อยู่เนี่ย
ก็ไม่ควรจะไปหยิบของที่อยู่บริเวณนั้นมาแล้วไหมครับ

แค่ก้อนหินก้อนเดียวยังไม่กล้าหยิบกลับมาเลย

ความเชื่อนะแต่ก็ดูไว้แล้วกันนะฮะ